เอาคลิปต่อไปค่ะเป็นคลิปชายหัวร้อนในร้านเบอร์เกอร์ค่ะ
ผู้ชายคนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินตามคลิปต่อไปนี้นะคะ
เขาลักษณะบ่นแต่บ่นเสียงดังอะค่ะตะคอก
ตะคอกว่านะคะว่าพนักงานที่ขายเบอร์เกอร์ให้เขา
คือตอนนี้เรายังไม่ทราบนะคะว่าทำไมเขาถึงทะเลาะกันเนี่ยนะคะ
แต่พอมีพลเมืองดีเข้าไปช่วยไปบอกว่าอย่าไปว่าน้องเขาเลย

ด่ากลับค่ะด่าว่าสอใส่เกือก

ผมไปพูดด่าอะไรกับเขาเหรอ
อะไรเขาหรือเปล่า
น้องรู้ว่าเขาเป็นแม่แม่เหมือนกัน

ผมอบรมเด็กเพราะเด็กมันพูดจาไม่ดี

พี่เสื้อแดงนี่ก็เหมือนไปทักของดำและของดำเข้าตัวเหมือนกันเนอะ
เอาไปทักเขาแล้วก็โดนด่าเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านเบอร์เกอร์แห่งหนึ่งแถวร่มกล้าวค่ะ
คลิปเนี่ยจะเห็นชายหัวร้อนสวมเสื้อสีน้ำเงินต่อว่าพนักงานนะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นการสั่งของแล้วไม่ได้ตามที่ต้องการค่ะ
พนักงานน่าจะพยายามอธิบายแต่ชายเสื้อสีน้ำเงินก็ยังคงไม่พอใจตะคอกใส่พนักงานนะคะ
เสียงดังลั่นร้านเลยค่ะชายเสื้อแดงทนไม่ไหวก็เลยเข้าไปห้าม
แต่กลับถูกชายเสื้อสีน้ำเงินขึ้นเสียงใส่พร้อมกับเดินไปกระแทกไหล่สองครั้ง
คือไม่ได้ปรากฏในคลิปนะคะก่อนที่จะขู่ด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาปืนออกมายิง
จากนั้นภรรยาของชายเสื้อน้ำเงินก็เลยเดินเข้าไปห้ามค่ะ
แล้วบอกใจเย็นแต่ชายเสื้อน้ำเงินก็ยังไม่หยุด
พร้อมกับอ้างว่าที่พนักงานร้องไห้เพราะสำนึกผิดที่พูดจาไม่ดีกับผู้ใหญ่
ไม่ได้เป็นตามที่เขาไปว่าและร้องไห้

เออน้องเขาร้องไห้เองเพราะน้องเขาสำนึกผิด สำนึกผิด
อ่าสอบถามในเพชรเงาวิลัยอายุสามสิบหกปีกัปตันสายการบินแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนที่ใส่เสื้อแดงที่ปรากฏอยู่ในคลิปบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุคนใส่เสื้อสีน้ำเงินคุยกับพนักงานค่ะ
คาดว่าน่าจะไม่ได้ของที่ต้องการ
น้องพนักงานเขาพยายามอธิบายอยู่หลายครั้ง
แต่ว่าไม่พอใจก็เลยเกิดเสียงดังขึ้น
ตนเข้ามารอสั่งอาหารแล้วเห็นเหตุการณ์ก็เลยบอกเขาไปว่า
พอได้แล้วครับพนักงานร้องไห้แล้วพูดจบค่ะ
คนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินหันมาต่อว่านะคะ
เสียงคือเสียงตะคอกดังลั่นตามคลิปเลยค่ะ
และยืนยันว่าไม่ได้ทำให้พนักงานร้องไห้แต่พนักงานเขาทำตัวเอง
หลังจากนั้นนะคะคนใส่เสื้อสีน้ำเงินค่ะ
ก็เอาตัวมากระแทกแล้วข่มขู่ด้วยนะคะว่าจะทำร้าย
ตอนนั้นยอมรับว่ารู้สึกไม่เข้าใจกับท่าทีแบบนี้ที่เกิดขึ้น
ที่แสดงออกทั้งด่าทั้งข่มขู่จะเอาปืนมายิง
ทั้งทั้งที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะ
ขณะที่เจ้าของคลิปนะคะระบุว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ
ได้ไปโบกรถเพื่อขอเบอร์ติดต่อชายเสื้อแดงเผื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง
ทั้งนี้อยากให้องค์กรปกป้องพนักงานด้วย
เพราะพนักงานไม่ใช่กระโถนไว้รับอารมณ์ของใคร
แล้วก็สงสารชายเสื้อสีแดงด้วยนะคะที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้คือ
คือเขาพยายามจะเข้าไปไกลเกลี่ยนั่นแหละ

ค่ะเอาหลังจากนี้ไปนะคะน่าจะมีข้อสรุปนะคะไม่ว่าจะเป็นคำ

ทำไมถึงโกรธจัดขนาดนั้นเลยนะคะ